นักร้องหนุ่มมากความสามารถค่ะคุณเบียร์พร้อมพงศ์นั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าก่อนจะมาเป็นนักร้องเนี่ยชีวิตโอ้โหไม่สนุกสนานเลยคุณผู้ชม
ปากกัดตีนถีบนะคะลำบากลำบากค่ะ
เป็นกรรมกรก็ทำมาแล้วรับจ้างสารพัดทุกอย่างเลย
แต่ว่ามีความฝันก็คืออยากจะเป็นนักร้องเพราะว่าเขาเนี่ยรักในเสียงเพลงค่ะ
ท้ายที่สุดสารฝันตัวเองได้สำเร็จนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่าไร่อ้อยวิทยา
คือเป็นเพลงเปิดตัวในอัลบั้มแรกเลยค่ะในชีวิตของเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ได้เลิกปล่อยไปเมื่อวานนี้นี่เองตอนนี้มียอดวิวแตะสองแสนแล้วนะคุณผู้ชม
ไม่ธรรมดานะและต้องบอกว่านอกจากสารฝันงานเพลงตัวเองได้สำเร็จแล้วค่ะ
เจ้าตัวก็ยังสามารถสารฝันให้กับครอบครัวได้ด้วยนั่นเองนะคะ
ด้วยการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยืนยิ้มอยู่กลางไล่เลยนะฮะ
แล้วก็ที่ดินเนี่ยกว้างเนี่ยที่ดินที่บ้านเขา
รวมไปถึงซื้อบ้านให้ตัวเองอีกหนึ่งหลังด้วยสำเร็จนะฮะ
รวมแล้วมูลค่ากว่าสิบล้านบาทคุณผู้ชม

ภูมิใจที่สุดที่เฮ็ดให้พ่อให้แม่ได้สบายจ้า โอ้ ในตอนนี้ก็รู้สึกว่าภูมิภูมิใจภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองอะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะทำ มาถึงวันนี้สำเร็จ ด้วยความว่าเรา

ด็กบ้านนอกคนหนึ่งแล้วก็เติบโตมาด้วยการที่เราไม่ได้มี วุฒิการศึกษาค่อนข้างที่จะสูงมากนะแต่เราทำได้แค่นี้อันนี้มันเป็น สิ่ง
ทำให้พ่อแม่ได้สุขสบายมีความสุขก็เป็นลูกกระตันยูสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะบางทีก็ไม่ต้องมีบ้านถึงสิบล้านหรอกคุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ลำบากแค่นั้นก็โอเคแล้วเนาะนะคะ

เพื่อนร่วมค่ายค่ะอย่างลำเพลินวงศกรนะคะมีซิงเกิ้ลใหม่มาเหมือนกัน
เกอร์เขาชื่อเก๋นะชุดล้างใจ

เออนะคะซึ่งเป็นผลงานแรกของปีนี้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกความรู้สึกนะว่าดีใจมากเลยที่ตอนนี้ยอดวิวเนี่ยเกือบจะหนึ่งล้านแล้ว

แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะคะที่รอฟังเพลงใหม่ของเจ้าตัวค่ะแล้วก็คอยสนับสนุนกันตลอดเลย
แต่แหมปล่อยผลงานเพลงเศร้าแต่ชีวิตจริงหัวใจไม่ได้เศร้านะคะ
เพราะเห็นว่ากลิ่นความรักโอ้โหบอกเลยว่าโชยมาหึงเลยนะคะ
สักหน่อยค่ะเอาให้แฟนคลับได้ฟังให้มันเคลียร์กันไปเลยว่าตกลงอะเราอะตามขนมจีบตามแจกขนมจีบสาวเบลจริงหรือเปล่า
ให้เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงสักทีเถอะ

อายบอกว่าโอ๊ยก็เป็นแค่พี่น้องอะครับ

สาวเบลก็เป็นสาวในสเปคอยู่อะครับ

มันเป็นเป็นแฟนยาก

แต่ว่าถ้าหนุ่มลำเพลินชอบผู้หญิงที่แบบ
ถึก อึด ทน ทำงานดี แจ็คกะลีนจ้ะ
เขาแค่บอกว่าชอบผู้หญิงลุยเองนะไม่ต้องฝึกอดทนอะไรขนาดนั้น

ได้ชุดล้างใจไม่คือจะโยนมาเข้าที่ตัวเองว่า
จริงแล้วกับลำเพลินก็สนิทกันอยู่ค่ะ
น้องเป็นคนอีสานน่ารักแล้วเพลงมันพอชุดล้างใจ

กัน เสนอตัวเองไปหนึ่งนะคะ